เหตุการณ์นี้ก็มีชกต่อยกันครับชุลมุนอีลุงตุงนังกันมากเลยครับ
ต้นเหตุเพราะว่ามีรุ่นน้องเขาเจอพี่ที่ห้างบอกอ้าวพี่มาซื้อของเหรอ

พี่ก็บอกว่าเออใช่ ปรากฏว่ามีอีกคนหนึ่งขี่รถมาจอดเมามา ค่ะ
ได้ยินเสียงคนตะโกนนึกว่าตะโกนท้าหาเรื่อง
เข้ามาต่อยเลยครับและเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
นี่ครับบรรยากาศตอนที่มีการผลักกันไปผลักกันมา
มีคนถูกชกหน้าตาบวมปูดสามคน

นี่ครับในจังหวะนั้นอ้าวแลกกันคนละหมัดสองหมัด
แล้วสุดท้ายมีคนบางคนร่วงนอนกลางพื้นบนถนนด้วยนะฮะหน้าห้างครับ
เหมือนกับจะเป็นสองกลุ่มนะฮะถ้าดูจากตรงนี้นะ ค่ะ
เห็นไหมฮะมีฝั่งคนเสื้อสีเขียวลายพราง
แล้วก็ผู้ชายเสื้อสีดำที่เหมือนว่าจะเป็นคู่กรณีกันอยู่
แล้วก็มีคนคอยเข้ามาห้ามผลักกันไปผลักกันมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่บางพลีสมุทรปราการครับ

สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมีคนเจ็บหน้าตาบวมปูดถูกต่อยสามคนด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ทุ่มกว่า
นี่ไงคนที่นอนล้มอยู่บนพื้น คนเสื้อสีเขียวลายพรางครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็หามขึ้นเปรย์แล้วก็ขึ้นรถพยาบาล
ส่งไปปฐมพยาบาลรักษาอาการต่อไป
นายเกรียงไกรผู้ชายเสื้อสีดำในคลิป

เพราะว่ามีหลายคนมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
อย่างน้อยก็สักสี่ห้าคน

เข้ามาที่ห้างแห่งนี้มาซื้อของ เจอรุ่นน้องอ้าว ค่ะ
อยู่คนละฝั่งรุ่นน้องก็เลยตะโกนทัก
เป็นช่างรุ่นพี่ไง อ้าวพี่มาทำอะไรซื้อของเหรอ เออ อา ค่ะ
ใช่ใช่ใช่กำลังตะโกนคุยกันอยู่
ผู้ชายเสื้อสีเขียวลายพรางที่เห็นหน้าจอด้านซ้ายที่ลูกศรชี้นั่นนะครับ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเสร็จปั๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
วิ่งเข้ามาต่อยรุ่นน้องของผู้ชายชุดสีดำด้านขวาคนนี้ทันที
อ้าวเฮ้ยมาต่อยน้องฉันได้ยังไงก็เลยเข้าไปเคลียร์ครับ

เพราะมีพ่อค้าแถวนั้นเห็นว่าอ้าวมีคนต่อยกันตีกันเลยจะเข้ามาห้าม
เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพวกของฝั่งเสื้อเขียวลายพรางหรือเปล่า

มันเลยเกิดอีลุงตุงนังขึ้นนั่นเองครับ
ผมมาซื้อของครับ อ่าน้อง มันมาซื้อก่อนแล้วมันทักผมว่าพี่มาซื้ออะไรอ่าผมก็บอกมาซื้อของแล้วไอ้คนเนี้ยเขาแบบ เห็นเจอหน้าน้องเขาวิ่งใส่น้องผม อ่า
บอกรู้จักกันเหรอเลยเอ้าเฮ้ยพี่คุยกันก่อนดิ รู้จักกัน
มาก่อนหรือว่ายังไง อันนี้ผมไม่รู้พี่ก็คือมันสองคนล็อกแขนน้องผมแล้ว อ่าครับล็อกแขนและอีกคนหนึ่งที่นอนอยู่ข้างใน เขามาต่อยน้องผมแล้ว
ก็คือเห็นน้องมันตัวแค่นั้นมันคงสู้แรงผู้ใหญ่ไม่ได้
ผมเลยก็ชิ่งตัวเข้าไปแทนนะครับ
นายเกรียงไกรคนนี้แหละคือคนที่หมัดหนักต่อยจนคู่กรณี
คือผู้ชายเสื้อสีเขียวลายพรางคนนั้นเนี่ยสลบ นอนกองกับพื้น ด้วยมือเปล่า ไม่ได้ใช้อาวุธ เจ้าตัวก็ยอมรับตรงจุดนี้นะครับอ้าวอีกหนึ่งคนครับนาย โอ้ โอ้เนี่ยเหรอคะ โอ้โฮ อา
อธิวัฒน์อธิวัฒน์คือรุ่นน้องที่เป็นคนตะโกนทักรุ่นพี่น้องคนนี้ครับ
ผมแค่ทักรุ่นพี่ผมเฉยเขามาต่อยผมทำไมอะ โอ้โห
พี่ก็เลยมาช่วยผมเห็นปากด้านซ้ายเขาไหมฮะ

ขอบปากบนปากเจออยู่เลย

ข้อมูลตรงกันกับที่รุ่นพี่คือนายเกรียงไกรเล่า
ทักทายกันอยู่แล้วผู้ชายเสื้อสีเขียวลายพราง
ก็เข้ามาต่อยเขายืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วย

นายโกแมนเนี่ยเขาเปิดร้านขายของอยู่แถวๆนั้นแหละ
นี่ครับเห็นตาด้านขวาเขาไหมฮะ

เขากับเพื่อนกำลังจะปิดร้านแล้วเห็นคนชกกันต่อยกัน

แต่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าเฮ้ยนี่พาคนมารุมเหรอเนี่ย
มันก็เลยเกิดเหตุชุนละมุนขึ้นนั่นเองครับ
และเขายืนยันว่าตัวเขาเองกับผู้ชายคนที่ถูกต่อยจนสลบกองกับพื้น
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยครับ

แล้วก่อนหน้าที่จะมีเรื่องที่จะตี
ก่อนจะมีเรื่องกันก็คือว่าผมก็นั่งอยู่กันสองคน
เสร็จปุ๊บเขามาเสร็จปุ๊บเขามาตีมาตีเอาเลย
อืม แล้วขายของอยู่นี่
ผมก็ขายของอยู่นี้เปิดร้านอยู่เนี่ย

ขายอุปกรณ์ประดับยนต์เนี่ยครับผม
ตีที่ไหนตีที่หน้าร้านหรือว่าไง
อยู่หน้าร้านนี่เลยครับผม
อีกหนึ่งคน ก็คือเพื่อนของผู้ชายคนนี้ครับ ค่ะ
นี่พี่เขาก็บวมเลยอะ

ต่อยเพราะจะเข้าไปช่วยห้าม
ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดของใคร
ของผู้ชายเสื้อสีเขียวลายพรางครับ

ผู้ชายคนนี้ขี่รถมาจอดน่าจะเมามาด้วย
คิดว่าถูกตะโกนหาเรื่องก็เลยเข้าไปซัดซะเลย
แต่สุดท้ายตัวเองโดนซัดกลับล้มกองนะฮะ
เบื้องต้นครับรอให้คนเจ็บทั้งหมดอาการดีขึ้น
ก่อนจะสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย